เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้สนุกสนานแน่นอน

อย่างที่บอกไปแหละเรื่องของหมู

เรื่องของหมูหมูโอ้โห

สงสัยเป็นผู้ชายที่แบบว่าเหงามาก

บางทีผมก็มีอารมณ์แบบนี้นะ

มาคลายเหงาอยากเลี้ยงเอาไว้ดูเล่น

มันไม่แคละอะดิมันเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยครับคุณผู้ชมครับไปติด
ตามได้จากรายงาน เจ้าหมูอ้วนคาดโบสีชมพู นี่คือเจ้าจูเนียร์ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ เป็นหมูที่นายพัฒดลแต้สกุลอายุ ยี่สิบห้า ปี ซื้อมาจากงานงานหนึ่งที่เมืองทองธานี ตอนซื้อน่ะคนขายบอก
เป็นหมูแคระเลยตั้งใจจะซื้อไปเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา ในราคา สามพัน บาท แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเจ้าหมูแคระกลับขยายร่าง
จากไซส์ตะมุตะมิ สาม กิโลกรัม
ผ่านไป สิบ เดือน กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
อ้าวทำไมโตวันโตคืนอย่างกับหมู่บ้านยังไงอย่างนั้น
แต่ถึงหุ่นจูเนียจะเปลี่ยนไปก็ไม่ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่หนุ่มคนนี้มีให้มันลดน้อยลงนะคะ
แต่กลับยิ่งรักมากขึ้นทุกวัน

และยังนอนกอดหมูแทนหมอนข้าง
บางครั้งก็นอนเกยพุงหมูหลับไปพร้อมกัน
ส่วนอาหารที่จูเนียกินแต่ละวันบอกเลยของดีทั้งนั้น
ขนมปังข้าวผัดไส้กรอก

และที่โปรดปรานมากที่สุดคือขนมและน้ำอัดลม

ครั้งก็ ลิตรหนึ่ง ลิตรหนึ่งครับแล้วสองลิตรก็แล้วแต่
เออพี่คะยังจะกลัวมันอ้วนอีกหรือคะ
นี่ก็แทบจะกลิ้งได้แล้วนะคะ
นอกจากกินเก่งแล้วนะคะเจ้าจูเนียยังแสนรู้
เมื่อถึงเวลานอนมันจะขึ้นบันไดไปชั้นสามได้เอง
เหมือนรู้เวลาโดยไม่ต้องเรียก
ส่วนเวลากินเรียกอย่างเดียวไม่มานะจ๊ะ

และถ้าเป็นขนมถุงจะชอบมาก
สามารถแกะกินได้เองแบบนี้
ความอ้วนพลุ้ยของเจ้าจูเนียยังทำให้ใครหลายคนที่ผ่านไปผ่านมา
เห็นแล้วก็เป็นต้องแวะถ่ายรูป

หน้าฟัดไม่ใช่น้อย
ช่างเป็นหมูที่น่าเอ็นดูเอ็นดู
อ้าวถึงจะโดนหลอกว่าเป็นหมูแคระ
แต่น่ารักสักขนาดนี้ใครจะปล่อยทิ้งได้
คุณผู้ชมสามารถติดตามความน่ารักของเจ้าจูเนียแบบเต็ม
ได้ที่ เฟซบุ๊กเพจ Junior Junior